นั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แปด โมงเช้าเมื่อวานนี้
นาฬิกาห้านาทีจนถึงแปดนาฬิกาสามสิบนาทีช่วงข่าวของเราพอดี
รายงานสดให้คุณผู้ชมได้ทราบพอดีนะฮะ
เป็นเหตุการณ์ในช่วงเช้าที่เป็นความชุลมุนวุ่นวาย
บริเวณคลองแอน บริเวณ ถนนเลียบคลองแอนนะครับค่ะ ถนนเลียบคลองแอน
ที่ห่างจากประตูห้าและประตูหก
จากการที่ทางพระแล้วก็ศิษยานุสิตเนี่ย

เขาบอกว่าขอใช้พื้นที่ร่วมกัน
พระสนิทวงศ์ออกมาบอกแล้วนะฮะ
บอกว่าเป็นการขอใช้พื้นที่ร่วมกัน
ระหว่างทางวัดกับทางเจ้าหน้าที่
อีกหนึ่งเหตุผลก็บอกว่ามีศิษยานุสิตนะคะ
ได้ออกไปรับประทานอาหารด้านนอก
เพราะว่าอาหารด้านในค่อนข้างขาดแคลน
และคนที่ออกไปด้านนอกอยากจะกลับเข้ามาปฏิบัติธรรม
พระสงฆ์กลุ่มนี้ก็เลยจะออกไปรับที่ด้านหน้า
ประชิดกันจนเกิดการผลักดันกัน
แล้วก็ที่บาดเจ็บเพราะว่าล้ม
ล้มอยู่ตามเส้นทางแล้วก็เขาเรียกว่า

ตกไหลทางเรียบคลองแอนเนี่ยนะฮะ
มีทั้งพระมีทั้งโยมมีทั้งเจ้าหน้าที่

หลักเลยก็คือการคัดกรองบุคคลนะคะ
เพื่อให้ทราบว่ามีบุคคลใดบ้างจะเข้าจะออก
หรือว่าจะต้องแสดงตัวสำหรับบุคคลที่อยู่ภายในวัดนะคะ
ทั้งนี้ก็เพื่อความสะดวกในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ค่ะ

แต่ว่ามาดูเหตุช่วงบ่ายช่วงเย็นช่วงค่ำของเมื่อวานนี้กันบ้างนะครับ
เมื่อวานนี้เราไล่เรียงเวลาประมาณห้าโมงเย็นที่ประตูห้าวัดพระธรรมกาย
พระสนิทวงศ์วุฒิวังโสผู้มนวยการสำนักสื่อสารองค์กร
ได้ออกมาชี้แจงกับสื่อมวลชนถึงเหตุปะทะกัน แปดโมงเช้า
บอกว่าเพียงแค่พระขอให้เจ้าหน้าที่เปิดทางให้สาธุชนที่ออกไปทานข้าว
กลับเข้ามาปฏิบัติธรรมแต่เจ้าหน้าที่เป็นฝ่ายใช้ความรุนแรง
จนเป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บเจ็ดคนนะครับคือเป็นพระสงฆ์หนึ่งรูป
แล้วก็เป็นคารวาสญาติโยมหกคนในจำนวนนั้นนะครับ
มีหญิงวัย ยี่สิบสาม ปีคนหนึ่ง บอกว่าล้ม ล้มแล้วก็ถูกเหยียบ
จนกระดูกซี่โครงซ้ายหักไปถึง หก ซี่ นะครับ หก ซี่นะครับ
แล้วก็มีกระดูกหายปลาร้าข้างซ้ายหักบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็มีผู้ชายอีกคนหนึ่งวัย ห้าสิบห้า ปี ถูกเครื่องช็อตไฟฟ้าบริเวณหน้าอก
รวมถึงมีพระอีกหนึ่งรูปบาดเจ็บตามแขนขาและก็ตามร่างกายนะครับ ค่ะ
ส่วนช่วงเวลาประมาณสองทุ่มนะคะก็เกิดเหตุความวุ่นวายเกิดขึ้นอีกหนึ่งครั้งนะคะ
คือพระสงฆ์และศิษยานุสิตประมาณ สองร้อย คนนะคะ ก็อยู่ที่ถนนคลองหลวง
คลองหลวงนี่คือถนนด้านหน้าของวัดพระธรรมกายนะคะ
กลุ่มนี้ได้เดินข้ามฝั่งถนนคลองหลวงเพื่อที่จะขอเข้าไปภายในวัดพระธรรมกาย
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ไม่ยอมนะคะมีการเจรจากันเกิดขึ้น
แต่การเจรจาก็เป็นไปได้ด้วยดีไม่มีการกระทบกระทั่งกันแต่อย่างใดค่ะ
ก่อนที่กลุ่มนี้นะคะพระและศิษยานุสิตจะยอมถอยกลับไป
ปากหลักอยู่ที่เดิมก็คือฝั่งตรงข้ามของถนนคลองหลวง
ซึ่งก็คือบริเวณตลาดคลองหลวงพยายามจะเจรจากับเจ้าหน้าที่อีกครั้งนะคะ
ในช่วงเวลาเที่ยงคืนสามสิบนาทีก็อีกประมาณสี่ชั่วโมงถัดมานะคะ
ก่อนที่จะถอยกลับไปเหมือนเดิมค่ะ
นอกจากนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ได้เดินตรวจตรา
บริเวณโดยรอบพบน็อตตะปูหัวเกลียวความยาวหนึ่งนิ้ว
อย่างภาพที่เห็นนะคะจำนวนมากเลย
โรยทิ้งไว้บริเวณยางรถของเจ้าหน้าที่
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นฝีมือของผู้ที่ไม่หวังดีค่ะ
คือเรื่องการปะทะกันในช่วงเช้าพระสนิทวงศ์ท่านบอกแบบนี้
บอกว่ารัฐทำรุนแรงกว่าเหตุนะครับ
แล้วก็ขอให้เปิดถนนเรียบคลองแอน
เพื่อเข้าสู่ประตูห้าและก็ประตูหกนะครับ
ส่วนกรณีที่มีผู้ได้รับบาดเจ็บซี่โครงหักต่าง
บอกมีใบรับรองแพทย์แต่เปิดเผยไม่ได้

ทางเจ้าหน้าที่ไม่มีการใช้อาวุธใด นะครับไม่
มีการใช้อาวุธใดๆ เมื่อวานนี้มีอีกหนึ่งประเด็นสำคัญทางด้านของพระนะครับทางด้านของพระนะฮะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้นายพนมสอนศิลป
มนวยการสำนักงามพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
เปิดเผยออกมาครับว่ามหาเทระสมาคมมีความห่วงใยสถานการณ์
ซึ่งพระพรมมุณีเลขานุการสมเด็จพระสังฆราช
มีบัญชาให้เจ้าคณะปกครองที่เกี่ยวข้อง
ประชุมหาบรือแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น
โดยมีสมเด็จพระพุทธชินวงศ์เจ้าอาวาสวัดพิชยญาติกาบราม
เจ้าคณะใหญ่หนกลางให้เป็นประธานการประชุมเจ้าคณะภาค

ร่วมกับผู้แทนกระทรวงยุติธรรม แล้วก็ผู้แทนมหาเถระสมาคม
และขณะนี้สมเด็จพระสังฆราชยังไม่ได้มีบัญชาอะไรโดยตรง
สำหรับกระแสข่าวว่าจะมีพระพิสุเข้ามาเพิ่มเติม
ที่วัดพระธรรมกายนั้นก็ได้ประสานไป
ยังทางด้านของเจ้าคณะปกครองทุกจังหวัดให้กำชับคณะสงฆ์
เพราะหากเข้ามาจะมีความผิดตามคำสั่งของคสช.นั่นเองนะครับ
เมื่อวานนี้ก็เรียกว่าทางสำนักพุทธก็ออกมามีความเคลื่อนไหว
เพราะว่าก่อนหน้านี้เจ้าคณะจังหวัดปฐุมธานีเนี่ย
ไปประชุมพร้อมกับทางด้านของตำรวจ
แล้วก็ทางด้านของหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการนะครับ
ปรากฏว่าก็เป็นการประชุมเครียดทีเดียว
ใช่ค่ะ แต่ว่าใช้เวลาประชุมประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับครับ

ประชุมตั้งแต่เก้านาฬิกาสามสิบนาที
ใช้เวลาไม่ถึงถึงหนึ่งชั่วโมงดีนะคะ
ก็เป็นการประเมินสถานการณ์เมื่อวานนี้ ครับ ครับ